ไปดูที่นครนายกหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับร้านขายของชำแห่งหนึ่ง
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจน
พระมาซื้อของค่ะสุดท้ายไปต่อยกับสามีเจ้าของร้าน
นี่โยมเขาบาดเจ็บเลยนะฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะคือจีวงจีวอนนี่หลุดกองกับพื้นเลย
โอ้โหแล้วจุดเริ่มต้นมันคืออยากกินโค้กฟรีจัง
ชาวบ้านเนี่ยต้องมาแยกกันท่านผู้ชมฮะคือพระรูปนี้เนี่ย
มาซื้อของที่ร้านแล้วนึกยังไงไม่รู้มาแซวแม่ค้าเจ้าของร้าน

เขาจะใส่เสื้อเอี๊ยมอยู่เป็นเสื้อเอี๊ยมโค้กอะ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วพระก็เลยบอกอยากกินโค้กฟรีจัง ค่ะไปแซวเขา
สามีเจ้าของร้านก็อ้าว อย่างนี้นี่มาแซวเมียเขาหรือเปล่า ค่ะ
พอถามไปถามมาว่าไปว่ามานี่ฮะเข้ามาชกมาต่อยกันเป็นชุดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับ โอ้โหคือสามีของแม่ค้าเขาก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีนะฮะ
เขาก็ถามเลยบอกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเป็นพระพูดแบบนี้ได้เหรอ
จากนั้นไม่มีใครยอมใครก็เลยมีการชกต่อยกันเกิดขึ้น
ฝ่ายพระนี่ใส่แบบเดินหน้าไม่หยุดเลยนะฮะ
สามีเจ้าของร้านเนี่ยโยมผู้ชายนี่ถูกต่อยเข้าไปเต็มเต็มนี่โอ้โห
นำมาโพสต์เอาไว้นะครับที่นครนายกนะครับบ่ายโมงเมื่อวานนี้
แล้วแม่ค้าเจ้าของร้านเธอก็โพสต์แจ้งเรื่องราวเอาไว้บอก
พระรูปนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่ก่อเหตุลักษณะแบบนี้
มาเอ่ยปากแซวแม่ค้าอะไรประมาณอย่างเนี้ย นี่ครั้งนี้มาก่อเหตุอีก
สามีได้ยินก็เลยเป็นเรื่องเลย คุณนิรชานะครับ บอกว่าเหตุการณ์
เกิดขึ้นเมื่อวานตอนบ่ายพระรูปเนี้ยมาซื้อของที่ร้าน
สามีขายของอยู่หน้าร้าน ซื้อของเสร็จเลือกของเสร็จตอนจ่าย
โยนเงินให้นะ ไม่ได้จ่ายดีโยนเงินให้ สามีก็ถามว่าทำไมโยนเงินแบบนี้ ระหว่างนั้นเธอเดินออกมาหน้าร้านพอ
พระรูปนั้นเห็นเธอพูดมาเลยบอกอยากกินโค้กฟรีจัง
แล้วเธอใส่เอี๊ยมลักษณะผ้ากันเปื้อนลายโค้กอยู่อะ สามีก็ไม่พอใจ
นี่ฮะพอมีการสอบถามต่อว่ากันพระนี่ถอดจีวรทิ้งลงกับพื้น
ลูกค้ามาซื้อของอะก็ไม่ต้องเป็นมาซุกใกล้ใกล้แม่ค้าก็ได้ไปยืนตรงนู้นก็ได้แล้วอย่างหนึ่งคุณเป็นพระไม่จำเป็นต้องเข้ามาใกล้ผู้หญิง อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันมันไม่สำรวมคือมันเป็นมาหลายครั้งแล้ว
นี่คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานทีนี้วันนี้พอชาวบ้านทราบข่าวเนี่ยไปดูที่วัดของพระรูปนั้นนะฮะ วัดท่าชัยอยู่ในพื้นที่นครนายกเนี่ยแหละ ชาวบ้านไปกันเต็มเลยนะสามสิบสี่สิบคนได้
หลวงพี่ไปก่อเหตุอย่างนี้ได้ยังไง
ลองฟังนะฮะว่าพระวิสูจน์บอกว่ายังไง

ต้องชกต่อยกันด้วยครับ ผมผมไม่ได้มีเรื่องครับ
พฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาทราบมาเนี่ยท่านได้ทำจริงไหม ไม่เลยครับ
ไม่มีเจตนาอะไรถ้ามันไม่มีอะไรทำไมต้องชกต่อยกันอะ
เขาพอดีป้องป้องป้องป้องป้องป้องกันพอดีโยมมาชกอาตมาก่อน อ่า
บอกถูกชกก่อนค่ะนี่ตายังมีรอยอะไรประมาณอย่างเนี้ยบอกความจริงไปซื้อของ
จะซื้อเครื่องดื่มชูกำลังแล้วจะเปลี่ยนเป็นโค้กอะไรประมาณอย่างนี้
นะฮะคือเอาเป็นว่าไล่ไปไล่มาเนี่ยสุดท้ายทางเจ้าคณะตำบลท่านก็มา
กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มา มาสอบถามมาซักกันอยู่พักใหญ่
สุดท้ายพระวิสูจน์ยอมรับว่าเออมันก็มีเรื่องราวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ชาวบ้านก็เลยบอกศึกเถอะ พระชั้นผู้ใหญ่ท่านก็คุยด้วยก็ยอมศึกนะฮะ
ถามว่าอาบัติถึงขั้นปราชิกไหมก็ไม่ใช่หรอกแต่เรื่องของโลกะวัชชะ
ชาวบ้านติเตียนเนี่ยคือถ้าท่านอยู่ต่อท่านก็จะลำบาก
ชาวบ้านเขาจะไม่ไหว้ก็เลยยอมศึกเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับแต่ทีนี้มีอีกเสียงหนึ่งของพระลูกวัดนะ
คุณสุชาดาไปคุยด้วยนะครับพระอนันต์ท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
ท่านบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์เมื่อวานก็น่าเห็นใจพระวิสูจน์เขาอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุแบบนั้นจริงเมื่อวานเนี่ย
พระวิสูจน์ไปที่ที่ร้านค้าเนี่ยเพื่อไปซื้อยาฉีดยุงนะ
เนี่ยหลวงตาเนี่ยบอกหลวงตาเองนี่แหละเป็นคนให้พระวิสูจน์เนี่ยไปช่วยซื้อยาฉีดยุงให้หน่อย
แล้วมีคนในวัดเนี่ยเข้าไปกับพระวิสูจน์ด้วย
พอไปถึงเนี่ยก็หยิบเครื่องดื่มชูกำลังมาสองขวด
ตอนกำลังจะออกจากร้านเปลี่ยนใจอยากจะขอเปลี่ยนเป็นโค้กแทน
ก็เลยพูดออกไปอาจจะไม่ได้คิดอะไร
แล้วมันบังเอิญที่แม่ค้าเจ้าของร้านใส่ผ้ากันเปื้อนเป็นโลโก้โค้กพอดี
สามีของเจ้าของร้านเขาก็คงจะเข้าใจผิดนี่ประมาณอย่างนี้
อันนี้หลวงตาท่านบอกนะ ค่ะ ส่วนเรื่องทะเลาะต่อยตีวิวาส
ทางวินัยสงฆ์มันก็ไม่ถูกอยู่แล้วนะยอมรับว่าเสียดาย
เพราะว่าพระวิสูจน์เนี่ยก็บวชมาตั้งยี่สิบกว่าพันศา
ต้องมาศึกเพราะเรื่องแบบนี้
ได้มันก็ขาดผู้นำไปคนนะที่ สวดมนต์สวดพรเก่งนะ อยากฝากถึงชาวบ้านหรือ ก็บอกอยากจะฝากชาวบ้านว่าเรื่องมันแค่นี้อย่ามันต้องมาเอาสักใหญ่โตเลยว่างั้นเอาท่านใหญ่โตเลยน่าจะประนีประนอมสักหรือภาคทัณฑ์แล้วแล้วก็ว่าไปนะตักเตือนเนี่ยอย่าง
ฝ่ายไหมหรือเล่นเอา ศึกเลยก็หนักไปหน่อย อ่าคือสุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูที่ต้นทางนั่นแหละ ค่ะ
ใช่ไหมก็ต้องฝากเตือนกันไว้นะฮะ

ใจดีแล้วก็พยายามทำให้ตลอดรอดฝั่ง
บางทีถ้าคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อย่างนี้พุ่งกันไปต่อยกันอย่าง